เอาละฮะเมื่อวานนี้ที่จริงเรื่องของพ่อแม่น้องไว้เนี่ยก็น่าจะจบ
คือที่บอกว่าถูกคู่กรณีเนี่ยทำร้ายร่างกายเมื่อวานคุณหนุ่มเขาคงจะสัมภาษณ์หมดแล้ว
แล้วก็มีประโยคเด็ดหลายอันที่เกิดขึ้นมา
คือน้องไว้เนี่ยก็ได้ไปพบพนักงานสอบสวนที่สพบางกรวย
มีปากมีเสียงเขาชกหน้าพ่อเขาด้วยแม่โดนตบหน้าพ่อโดนชกหน้า

หลังจากที่เมื่อวานนี้ข่าวก็ได้นำเสนอคุณหนุ่มก็สัมภาษณ์ไปปั๊บทุกช่องทุกข่าวสำนักข่าวก็มีการพูดถึงเรื่องนี้
พ่อของน้องคือคุณสุรศักดิ์เนี่ยเขาบอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
หนุ่มคู่กรณีคนดังเก่ายังเข้ามาคอมเมนต์ในไอจีของลูกชายเขาเลย
ทำนองว่าคิดว่าขับรถดีแล้วใช่ไหมเห็นขับรถเลาะไปมาแบบเนี้ย
อดใจไม่ได้ต้องตามไปสั่งสอนมีคลิปกล้องหน้ารถมาเป็นหลักฐานยืนยันนะ
นี่เขาบอกมีการอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งเรื่องคลิปจากกล้องหน้ารถที่คู่กรณีอ้างนั้นน่ะ
มีนั้นนะฮะตนก็ไม่รู้มาก่อนว่ามีจริงหรือเปล่าซึ่งถ้ามีจริงก็ให้เปิดเผยออกมาเลย
จะได้รู้ว่าใครถูกใครผิดเขาว่าอย่างนั้นนะฮะว่ากันไปเลย
ตนยอมรับระหว่างที่ขับรถปกติเนี่ยก็มีรถเลาะไปมาตามปกติอยู่แล้ว
เป็นคนขับรถแล้วไปมาตามปกติอยู่แล้วแต่พอมาถูกคู่กรณีเนี่ย
ไล่กวดก็ต้องพยายามขับหนีเหมือนกันจึงอาจจะทำให้กล้องบันทึกหน้ารถเขาน่ะ
เห็นว่าตนเองเนี่ยขับรถแบบหวาดเสียวเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ก็จะได้พิสูจน์ให้เห็นเหมือนกันว่าเวลาขับรถจี้ท้ายรถตนด้วยเช่นกันใช่ไหม
ถ้ามีคลิปให้แสดงออกมาด้วยเลยเขาว่าอย่างนั้นถ้าผมเป็นฝ่ายผิด
ทางพ่อน้องไว้นะฮะเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับ
แต่จากพฤติกรรมที่เขาทำเนี่ยเหมือนเขาจงใจมาหาเรื่องมากกว่า
โดยที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ปรากฏว่าด้านน้องไว้
หลายคนก็พยายามจะไปสัมภาษณ์น้องไว้กันเนี่ยนะครับ น้องไว้
พุ่มโพงามดารานักแสดงหนุ่มเนี่ยก็ปฏิเสธให้สัมภาษณ์
โดยกล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นว่าในตอนนี้ยังไม่ได้เข้าแจ้งความข้อหามินประมาทใดกับคู่กรณี
เพราะต้องการดำเนินคดีในส่วนของพ่อแม่ให้เสร็จสิ้นซะก่อนซึ่งทางทนายก็ช่วยตรวจสอบในเรื่องสำนวนครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คนเขาพูดกันเนี่ยก็คือประเด็นถูกคุกคาม
อย่าเพิ่งมาออกรายการของคุณหนุ่มกัญชัยนะนะครับ

เรื่องคลิปหลักฐานที่กล่าวหาว่าพ่อของตนเนี่ยขับรถนั่นน่ะ
ก็ยังไม่เห็นหากว่าพ่อของตนเนี่ยขับรถเร็วเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายร่างกายพ่อก็คือมาชกหน้าพ่อมาตบหน้าแม่
เขามีตำแหน่งนะ ทางด้านพันตำรวจเอกศิวัฒน์ศรีวิชัยผู้กำกับสภบางกรวยเขากล่าวเปิดเผยว่าตนได้เรียกพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยมาสอบถามแล้วล่ะ เรื่องที่ตำรวจโทรไปห้ามไม่ให้ผู้เสียหายไปออกสื่อหรือให้ข่าวเป็นเหตุสื่อสารเข้าใจผิดพลาดเนื่องจาก
นักงานสอบสวนเนี่ยที่โทรไปแจ้งให้กับผู้เสียหายมามาให้ปากคำต่อหลังวันเกิดเหตุนะฮะแล้วก็มาลง
ทึกประจำวันเนี่ยไว้ในเบื้องต้นเนื่องจากพนักงานสอบสวน
น่ะนะฮะ ส่งตัวผู้เสียหายทั้งสองคนไปตรวจร่างกายที่
โรงพยาบาลเพื่อนำผลตรวจเนี่ยมาใช้ประกอบสำนวนคดีจึงมีการโทรนัดหมายให้ปากคำส่วนคำพูดที่อ้างว่าคู่กรณีเป็นลูกคนใหญ่คนโตนะอันนี้แหละที่คนเขาถามกันเยอะ เขาบอกว่าทางพนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่ได้พูดประโยคนี้โดยเด็ดขาดเขาบอกเขาไม่เคยพูดประโยคนี้โดยเด็ดขาดนะครับเป็นเพียงการโทรประสานให้เข้ามาเออที่สอนอ มาให้ปากคำเท่านั้นเอง ผู้กำกับบางกรวยเปิดเผยว่านับตั้งแต่เกิดคดีนี้ขึ้นมานะฮะตนขอยืนยันเลยว่าไม่มีผู้หลัก
ผู้ใหญ่คนใดติดต่อหรือขอความช่วยเหลือในคดีนี้เลยมีแต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสอบถามความคืบหน้าของคดีนี้ นะครับซึ่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็สั่งการให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมมากที่สุดในวันนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำนะฮะแล้วก็จึงยังไม่มีการแจ้งความกล่าวหาใดๆกับใครทั้ง

กลับไปกลับไป